จะถูกอกถูกใจคุณชนะแน่นอนนะกับความแซ่บ
ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านนี้ยำแซ่บ
หรือแม่ค้าแซ่บกว่ากันติดตามกันเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
ร้านนัวปาก

นี่ตั้งอยู่ภายในบขศเก่าในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะจ๊ะ

เย็นก่อนที่คุณจะนัวปากคุณเข้าไปดูในร้านก่อน

คือเขาเป็นร้านยำที่มีเมนูหลากหลายเป็นร้อยเมนู
และที่สามารถดึงดูดใจลูกค้า

ไม่แพ้เมนูยำเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูใจเย็นคุณชนะใจเย็นนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณฝน
คุณฝนเนี่ยเขาบอกว่าร้านนัวปากเนี่ยมีเมนูเซอร์เนจิก signature คือเมนูยำจัมโบ
รวบรวมอาหารทะเลสดๆใหม่ๆใส่คลุกเคล้าเข้าไปกับน้ำยำปลาร้าของทางร้าน
แล้วก็โรยหน้าด้วยไข่กุ้ง
ถ้าหากว่าลองทานดูแล้วรับรองติดใจ ติดใจ

ที่ร้านเนี่ยมีโต๊ะเอาไว้คอยบริการลูกค้าทั้งหมดเก้าโต๊ะเท่านั้น
และทางร้านเนี่ยเขามียำปลาร้าเนี่ยแพ็คใส่ขวดเอาไว้เป็นน้ำปลาร้ายำ
เอาไว้ขายให้กับลูกค้าในราคาขวดละหกสิบเก้าบาท

คุณเอาไปทำทานเองที่บ้านได้สบายรสชาติอร่อยเลย
และบอกเลยว่านอกจากยำทางร้านเขายังมีน้ำพริกสูตรเฉพาะของร้านอีกห้าน้ำพริกนะคะ
มีหลากหลายเมนูให้เลือกเยอะแยะเลยแล้วก็เมนูยำก็เป็นร้อย
ทางร้านเขาเปิดตั้งแต่เวลาสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
ใครอยากจะกินยำจัมโบหรืออยากจะกินยำอะไรที่มันนัวปาก
แวะไปลองความแซ่บของร้านนี้ได้สอบถามได้ที่เพจและหมายเลขโทรศัพท์ย้ำ
อันนี้หมายเลขโทรศัพท์ร้านนะคะ
เออร้านนัวปาก
นี่หมายเลขโทรศัพท์ร้านเขาเท่านั้นนะคะ
ค่ะโทรสั่งเมนูยำเนาะ
ใช่ เข้าไปดูในเฟซบุ๊กก็ได้นะคะนัวปาก
อยากจะเป็นน้ำยำร้านนี้
ให้แม่ค้าสองคนนี้คลุกเคล้าทุกวันเลย
โคเลโคเล

ลายไหลแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะ